อนามัยที่เก้าจับมือคลินิกวัยรุ่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี
โดยมีคณะครูอาจารย์แพทย์นักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมงานกว่าร้อยคน
ในการปรึกษาไขข้อข้องใจปัญหาเพศวิถีศึกษา การคุมกำเนิด และยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย
รวมทั้งการป้องกันหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
เพื่อให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
อันเป็นการป้องกันปัญหาการท้องไม่พร้อมและการทำแท้งไม่ปลอดภัยในอนาคต
โดยไลน์ทีนคลับเป็นการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย หก กระทรวง
ภายใต้พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมีความเป็นส่วนตัว
รักษาความเป็นส่วนตัวเป็นที่ปรึกษาให้วัยรุ่นได้
ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในจังหวัดนครราชสีมา